มีแต่ความคิดถึงนะคะแล้วก็เรื่องราวดีคุณผู้ชมค่ะ
อย่างที่ทราบกันดีค่ะว่าแตงโมนิดานั้น

ยังชื่นชอบค่ะการร้องเพลงมากด้วยนะคะ

เธอจะโพสต์คลิปร้องเพลงไว้บ่อยอยู่เหมือนกัน
แล้วก็หลังจากที่แตงโมนั้นจากไปค่ะ
เหล่าเพื่อนค่ะคนรักแตงโมเนี่ย

ก็เป็นการไว้อะไรให้กับคุณแตงโมนั่นเองค่ะ
อย่างล่าสุดค่ะคุณไอ้นพัชรินค่ะ

เธอเนี่ยเป็นเพื่อนซีกับแตงโมมานานมากแล้ว
แต่มีเหตุให้ทั้งคู่เข้าใจผิดกัน

แล้วก็มีโอกาสได้กลับมาเคลียร์ใจกันอีกครั้งค่ะ
ก็เมื่อช่วงปลายปีที่แล้วนี่เอง
แล้วก็หลังจากที่แตงโมค่ะคืนสู่อ้อมกอดพระเจ้า
ไอซ์ค่ะก็ได้ถ่ายทอดเสียงร้องเพลงไปสู่เพื่อนรักของเธอ
กับการคับเวอร์เพลงแด่เธอที่รัก
เพราะว่าเธอบอกว่าฟังแล้วรู้สึกว่ามันใช่แทบทุกคำเลย

เดี๋ยวเราให้ฟังบางช่วงบางตอนที่คุณไอซ์ร้องไว้กันค่ะ เหลือเพียงความรักที่ไม่มีเธอแล้ว คิดถึงเธอมากมายเท่าไร
ไม่มีวันได้พบเจอ กับมีเหลือเพียงตัวฉันกับใจ ที่มันแทบสลายใช้ชีวิตทุกวันที่มีเพื่อคิดถึงเธอตลอดไป
เป็นความรู้สึกเนาะที่กลั่นออกจากใจผ่านบทเพลงจริงค่ะ
แล้วก็ถ้าย้อนไปเมื่อประมาณสัปดาห์ก่อนค่ะ
คุณพิงกี้สาวิกาค่ะเพื่อนรักของแตงโมอีกคนนึง

เธอก็ได้ถ่ายทอดความรู้สึกถึงเพื่อนเธอด้วย
ด้วยการ cover เพลงถ้าเราเจอกันอีก

ความหมายของเพลงนี้แต่งเพื่อเป็นการรำลึกถึงคนที่จากไปแล้ว
แล้วพิงกี้เองค่ะก็เลือกเพลงนี้มาร้อง
เพื่อเป็นการอำลาเพื่อนรักของเธอด้วย
บทเพลงนี้หลายคนฟังแล้วชื่นชอบมาก
มีการแชร์ต่อกันหลายครั้งทีเดียวนะคะ
แล้วก็เช่นเดียวกับคุณเบิร์ตค่ะคนนี้คนสำคัญเลย
แฟนหนุ่มของคุณแตงโมนะคะที่ได้ถ่ายทอดความรู้สึก
แห่งความคิดถึงไปให้คนรักค่ะด้วยการเล่นกีต้าในเพลง
สิ่งที่ไม่เคยบอกผลงานของวงโมเดิร์นด็อกค่ะ
คลิปนี้ถูกโพสต์เอาไว้เมื่อวันที่เจ็ดมีนาคมที่ผ่านมา
แล้วก็ถ่ายแบบเป็นแบบภาพขาวดำอะนะในช่วงท้ายคลิปค่ะ
จะได้เห็นคุณเบิร์ตมีรอยยิ้มเป็นครั้งแรก
แล้วก็มีการปรบมือหลังจากเล่นเพลงจบด้วยนะคะ
ถือว่าเป็นภาพซึ้งนะคะแล้วก็เป็นบทเพลง
ที่มีแต่ความคิดถึงค่ะหลายคนที่รักคุณแตงโม
ก็อยากจะร้องเพื่อสื่อไปถึงคุณแตงโมนะคะ
เพราะว่าอย่างที่ทราบกันแตงโมเขาชอบร้องเพลงมากนะคะ